สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

ทำไมใหม่เสียงลอยมาจากข้างหลังคืออะไรคะ

Happy Birthday พี่หนุ่มด้วยนะคะ เซยิกกันแล้ว
เดี๋ยว แซยิกแซยิก อันนี้อะไร หกสิบแล้ว
ขอให้ไม่ ผม ผมเนี่ยอายุเท่ากับนี่เลยช่องนี้เลย

ขอให้ไม่เจ็บขอให้ไม่ตายไม่ต้องรีบเจ็บไม่ต้องรีบตาย
ปีละครั้งไงปีละครั้งฉันจะเตรียมไว้ตอนเที่ยงคืนแล้วก็ลงให้นางหนึ่ง
พอหนูดูแล้วหนูแบบโอ๊ยตายแล้วทั้งรักทั้งเกลียด
มีอยู่ปีนึงไม่อวยพรกันเนาะปีนึงไม่มองหน้ากันเนาะ
จริงออนไลน์วันนี้ดีกว่าไลน์มาอวยพรพี่หนุ่มได้นะคะ
โอ้ลองเขียนมาเล่น
อย่างนั้นจะไม่มีใครใครส่งบอกฉันดูรายการเธอจะต้องเสียค่าของ
โอเคงั้นไม่เอางั้น
เดี๋ยวพี่หนุ่มโกรธอะไร อะพี่หนุ่ม ไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เจ็ดสิบสี่นะ

ทำงาน ก่อนก่อนนี้นิดนึงจะซื้อหวยเลย
กัญชัยทำงานโอ้ทุเรศสี่สิบไม่ใช่อะ อะสี่สิบเจ็ด อะไรคุณมดดำ

ทุกวันนี้พี่หนุ่มก็ยังอ้ออยู่เอานะเอานะเอานะ

ปลกนี่เปิดไปปุ๊บจากนี้ปากเดินสายบุญแต่ใจเดินสายบาป

แค้นมันแค้นแบบอยากจะขับรถไปตบ
อะนึกออก นี่ลงด้วยความโมโหนะคะคุณผู้ชม
จริงเธอลองเปิดในกูเกิลดูสิ
คุณคืออันนี้มันก็เป็นตัวคุณไง

นกเนี่ยนะที่ว่ามันบินไปไหนแล้วมันขี้เรียราดเนี่ยนะ

พี่ถามจริงพี่ปรึกษาพี่หนุ่มไม่ทุกเรื่องจริงเหรอหมายถึง

เรื่องที่ดีก็ได้เรื่องที่ไม่ดีก็ได้อะไรอย่างนี้

ค้กอย่างนี้น่ารักดีเหมือนกันเนาะ เออน่ารักดีมันกินได้จริงจังมาก
อันนี้เลยดีกว่าเรื่องของน้องเมรัชนกอินทนน

ก็หลังจากที่พ้นข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว
ก็หลั่งน้ำตากันเลยทีเดียวในเรื่องของ

โดปหรือเปล่านะคะหนึ่งวันนี้เลย
น้องเมนหลั่งน้ำตาผ่านโดปร่วมทีมไปโอลิมปิกนะคะ
นี่ก็มีเอกสารยืนยันชัดเจนในเรื่องของผลจากสหพันธ์แบตมินตันโลก
ที่ระบุว่าเขาพ้นข้อกล่าวหาการละเมิดกฎข้อบังคับ
เกี่ยวกับการใช้สารต้องห้ามหลังจากที่ตรวจพบ
อะไรกันน่ะสองคน ฮะ ไม่เมื่อวานดูรูปแฟนนางไงแฟนนาง
ใช่ไหม น่ารักมากใช่ แฟนเขาน่ารักมากเลยอะคือคุณตะวันก็ไปแก้บนไข่ต้ม นัก แบดมินตันเหมือนกัน ชื่อคุณตะวันนะคะไปแก้บนไข่ต้มหนึ่งร้อยฟองแล้วก็มาลัยดอกมะลิหนึ่งร้อยพวงที่วัด พระธาตุดอยสุเทพค่ะแล้วก็ วัดพระธาตุดอยคำที่จังหวัดเชียง แก้บนนะ เออ นัก ฟุตบอลเออนักแบดมินตันเหมือนกันนี่ ใช่ไหมล่ะ อืมอืมอืมอ่าฮะ
แล้วเขาบอกจะได้ถือธงด้วยใช่ไหมแองจี้ปีนี้ก็ได้นางถือธงใช่ไหม ไม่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

มะตูมชอบด่าคุณเหรอ โอ้มะตูมตอนนี้ด่าไง

มะตูมพอกันเลยมะตูมกัญชัยเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็แน่นอนแล้วก็ได้ไปแข่งโอลิมปิกนะ
ไม่มีเจตนาในเรื่องของการทำผิดในสารกระตุ้นอะไรทั้งหมด
ไม่ได้ตั้งใจ สสวก อะไรเนี่ยอ๋อสุขสันต์
ยบ ไม่ใช่สอสอ

คือจากปฏิบัติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านฉบับนะฮะ ตอนนี้คัดออกมาแล้วนะครับ
สำหรับคนที่ทายโปรตูเกตเข้ามามีทั้งสิ้นนะครับ
ตอนนี้นะฮะออกมาแล้ว หกสิบสี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นฉบับ

นี่ก็คิดเป็นร้อยละก็ สามสิบแปดจุดหกเก้า

ไม่ใช่ ตอนนั้นนางยังปุ้งดูสิ

เขาอาจจะผอมลงหรือเปล่า ไม่รู้
แต่ตอนนี้นี่โคตรหล่อเลย

มีอยู่ช่วงเมื่อสองเดือนที่แล้วหน้านางปุ้งเหมือนจิ้ม

นี่ผอมลงไง เห็นป่ะ
ไม่แต่ต้องยอมรับเออดูสิหน้าหล่อเลยอะ รอรอรอ

แฟนบอลที่ส่งปริศนียบัตรทายผลทีมโปรตูเกตเข้ามานะครับ
ที่เป็นแชมป์ยูโรสองพันสิบหกนะฮะ

เพราะว่าตอนนี้นะผู้สื่อข่าวจากรายงานโกดังเจ็ด
โกดังเจ็ดของไทยรัฐของคุณโกดังโกดังเจ็ดวัดมกุฎ
หนุ่มถ้าฉันโกดันเจ็ดมะกุฎเธอก็อยู่ข้างฉันนั่นแหละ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

มดดำอยู่อย่างนี้

เออนะฮะแต่ทีนี้นะฮะตอนนี้เขาบอกว่าได้มีการคัดแยกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช้คนรวมแล้วเนี่ย สองพัน คนต่อการคัดต่อวัน
เขาบอกมีนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราช

ทำหน้าที่คัดแยกระหว่างแปดโมงจนถึงห้าโมงเย็น

ก็ใช้เจ้าหน้าที่ปรายศนียบัตรไทยจำนวนห้าร้อยคน
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย สองพัน คน
และรางวัลที่ หนึ่งเนี่ยนะฮะ สิบล้านบาทวันศุกร์นี่แยกเสร็จแล้วเนาะ
รางวัลที่สองนะครับรางวัลละหนึ่งล้านบาทสิบรางวัล
รางวัลที่สามก็กระจายออกไป
มีรถมีคอนโดมีโอ้เยอะมาก

เยอะมากค่ะบอกเลย แจกเต็ม ที่ จริงๆ อืม อืม อืม อะสิ่งหนึ่งพี่หนุ่มทำธุรกิจอะไรบ้างนอกจากทำทีวีเนี่ย เยอะ มากนะ
เขาเป็นผู้จัดผู้จัดไงอ๋อหมายถึงว่าหมายถึงว่านอกจากวงการใช่ไหม โอ้พี่เมย์ทำไหมครีมมีไหม เมียขายอะไรบ้างเมียขายอะไรบ้างดีกว่า
เมียนางขายร้านส้มตำไง ร้านส้มตำเสื้อ เสื้อผ้าไง
ผมตอนนี้ผมอยากจะทำอย่างอื่นบ้างนะ อยากจะหาชวนคุณทำอย่างอื่น ทำอะไรอะ
คุณต้องหยุดวินาทีนี้ต้องหยุด

กำลังอยากทำทำร้านทำอะไรอย่างนี้ อย่าพึ่งใช่ไหมผมอยากผลิตมันต้องหยุด

ตอนนี้มีถุงยางอนามัยรสอะไรรู้ป่ะ รสอะไร
จริงเหรอ คุณชิมแล้วเหรอ?กับมังคุดว่ะ
ฉันจะไปชิมอีบ้าฉันจะไปชิมลูก อ้าว
ก็คุณมาบอกกินทุเรียนคุณรู้ได้ยังไงคุณชิมไปแล้วสิ

มันกลิ่นทุเรียนหรือว่าหรือว่ามันมันเหม็นเหมือนทุเรียนแล้วคุณไป
คุณลองไปชิมหน่อยคุณอาจจะเข้าใจผิด แองจี้ไม่รู้เรื่อง
บ้า คือเอาง่ายๆวันนี้คุณจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่คิดจะทำธุรกิจลงทุนอะไรใหม่ๆ

เขาพูดเลยครับบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินเนี่ยเขาเปิดเผยว่า
จากการสำรวจเม็ดเงินโฆษณาในช่วงครึ่งปีแรก
เราต้องยอมรับว่าตอนนี้เราผ่านครึ่งปีแรกมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยพี่มันติด
ลบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้พาดหัวเราก็ตกใจแล้วนะ
ถูกมันติดลบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ถ้าเทียบกับในช่วงเดียวกันของในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ

เออก็อย่าเพิ่งรีบนะจะรีบไปตายที่ไหนหรอคะ

ตื่นเต้นมาก พี่หนุ่มเขาจริงจัง เร็วๆ อะไรยังไงแล้วยังไงมันมันเพราะมันเกิดจากอะไรคะ
มันเกิดความมั่นใจในภาวะเศรษฐกิจของผู้บริโภค
ทุกคนเลยเราเรามองย้อนกลับตัวเรามา

เรายังคิดเลยเขาบอกว่าผู้บริโภคทุกคนตอนนี้

แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยยังเขาเชื่อเลยว่า

ทุกคนตัดจ่ายค่าใช้จ่ายหมดเลยนะพี่หนุ่ม
หมายถึงว่าอะไรที่เป็นสเปสปะที่แบบ

แน่นอนถ้ามองย้อนกลับมาแบบว่าบริษัทใหญ่

กลายเป็นแรงกดดันให้ผู้ประกอบการหลายบริษัทเนี่ย
ตัดงบโฆษณาทุกอย่างลงหมดเลยนะ

ยังพบว่ามีผู้ประกอบการบางส่วนเนี่ย
นำเงินที่เตรียมไว้จะซื้อสื่อโฆษณาเนี่ย
ทดลองกับออนไลน์

เขาเชื่อว่าวันนี้มันเข้าถึงประชาชนมากกว่าครึ่ง

เขาบอกว่า หก เดือนหลังของปีนี้

เขาหวังว่านะอาจจะเริ่มฟื้นตัวขึ้น
ซึ่งจะช่วยกระตุ้นในการอัดเงินเม็ดโฆษณา

คาดว่าเงินโฆษณาจะไม่เติบโตจากปี สองพันห้าร้อย

เขาบอกปีนี้เนี่ยจากคนเมื่อปีที่แล้วได้กำไร

แต่ ไตรมาสที่สามของปีนี้ ช่อง

ถูกต้องอาจจะมีการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยโอลิมปิก
สำหรับช่องทีวีดิจิทัลที่คาดว่าจะมีรายได้ที่ดีที่สุดขนาดนี้

โดยเมื่อเดือนมิถุนายนปรากฏว่าเรตติ้งของเขาเนี่ย
เกือบหนึ่งแล้ว อืมนี่หมายถึงเฉลี่ย

ศูนย์จุดห้าเก้า ปีนี้เขาอยู่ตอนนี้นะ ปีนี้
คาดว่าปีหลังของปีนี้ยอดค่าใช้จ่ายการซื้อสื่อโฆษณาจะดีขึ้น

หากตัวเลขค่าใช้จ่ายในเดือนกรกฎาคมยังไม่ฟื้นตัวชัดเจน
ก็คาดว่าตลอดปีนี้ยอดค่าใช้จ่ายจะเติบโตแบบติดลบ
เพราะฉะนั้นวันนี้สื่อทีวีก็น่าจะเป็นอีกสื่อหนึ่ง
เพราะว่าทุกคนดูผ่านออนไลน์เยอะมากค่ะ

ช่วงหน้านะครับมายินดีกับคุณแม่ป้ายแดงครับ

คลอดเรียบร้อยแล้วน้อง สรุปไม่ได้ธรรมชาติ

เด็กตัวใหญ่เนอะเธอเนาะ อุ้ยแข็งแรงมาก

หล่อสิพ่อมันหล่อจะตายสมัยหนุ่มอะ
ข่าวใส่ไข่โดยเฉพาะเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Restoria Express เปลี่ยนสี

กลับมากับข่าวใส่ไข่

ไปแต่งหน้านี่นะแม่แต่งหน้าตั้งแต่ตี
น้องชายลิเดียหรอ นี่คุณพลอยใช่ไหม คุณพลอยทำไมผิวไม่ไม่คล้ำแล้วอะ เขาไปอาบแดดมา คุณพลอยค่ะคุณพลอยเชอร์มาน พลอยสวยขึ้นเยอะตอนนี้
นี่นี่ลิเดีย แต่งหน้า อ๋อตอนนี้พลอยสนิทกับลิเดียเนาะ
แต่ตีสี่ครึ่ง ก็ใช่ไงเรียกช่างแต่งหน้า
นี่น้อง ลูกตัวใหญ่จังเลยอะ คือตัวใหญ่มาก ใช่ จมูกโด่งมากเลยนะเห็นไหม

พ่อเขาเนี่ยนะฮะคุณแมททิวเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
ได้ฉายาเป็นแบรดพิตเมืองไทย
พ่อเขาหล่อ พ่อเขาหล่อมากเขาผมยาว
แต่แบบเป็นเด็กที่จมูกเห็นชัดมาก
หน้าแบบเครื่องครบมากเลย

น้องชายลิเดียตอนนี้ออกกำลังกายจนหล่อเลยอะ นี่ดูสิ

เห็นไหมล่ะ แต่วันนี้ก็จริงๆต้องบอกว่า
คุณลิเดียไม่ได้คลอดไม่ได้คลอดธรรมชาติ

นี่นางออกกำลังกายอย่างหนักจน

ท้องแบบยังแข็งแรงยังมีกล้าม
ยังมีแบบคือตอนแรกเนี่ยจะผ่าได้จะจะ
คลอดธรรมชาติถูกไหมฮะ อ่าแล้วก็สุดท้ายก็คือไม่ได้ ใช่ถูกต้อง
ปากมดลูกไม่เปิดแล้วคือแบบเด็กตัวใหญ่ด้วยค่ะก็เลยออกไม่ได้

หมอเยื้อนเป็นคนทำให้ใช่หมอเยื้อนก็ทำให้มายูเหมือนกัน
นี่ถ้าสมมุติเธอเธอจะมีลูกคลอดลูกเธอจะแต่งหน้าก่อน
คอยมาต้องแต่ง หนูก็เลยจะถามหนูอยากรู้มากสำหรับเรื่องนี้มากเลยนะ
คือจริง มันต้องออกสื่อไง
ถ้าสมมุติจริงส่วนใหญ่ก็แต่ง นิดหน่อยไหม เฟื่องแต่งไหมแต่ง

เป็นลูกครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะวันหนึ่งลูกโตขึ้น
เอาไว้วันหนึ่งคุณคลอดลูกคุณก็ต้องแต่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทรงผมอะไรก็ได้นะคะทรงผมต้องคิดแล้ว บ้าจะไปหา

ดาราคนแรกที่แต่งหน้าคลอดลูกคือใครวะ

แต่งจริงเหรอจริงเพราะมันต้องออกสื่อเขาต้องแต่งไม่ใช่คุณหนิง เออ ต้องแต่งอยู่แล้วใช่ไหม

อ๋อเหรอดาราจะต้องแต่งหน้าก่อนคลอดลูก

เดี๋ยวนี้เขาอาจจะแต่งแล้วไหมนิดหน่อยไหม

ไปให้เขาตีหน้าเหรอฮะ ว้าย เออ

ใช่ไหมล่ะ เออสรุป นี่แหละก็เห็นพัฒนาการของเขาเนาะ ลูก โตขึ้นหล่อหล่อ แน่นอน หล่อแบบ ดีใจกับเขา ด้วยจริง ๆอื ม หล่อแน่ๆเลยอะ พอดูจากตอนเด็กๆดูหน้าจมูก รอรออยู่แล้วผมบอกเลยตอน
ก็มีคนเข้าไปอวยพรกันเยอะมาก

ตอนยายดำยายดำคลอดเด็กแฝดแต่งหน้าหรือเปล่า เออยายโอปอล์อะ ไม่ได้แต่ง
เพราะว่า โอปอไม่ได้แต่ง แต่งแนว earth tone ไม่ค่อย พี่โอปอไม่ได้ไอ้นี่เลย ไม่แล้วเขาไม่ได้ออกสื่อในช่วงวันที่เขาคลอดด้วย
นางพูดว่ายังไงรู้ป่ะ รู้นางบอกว่ามดฉันอยู่บนขาหยั่งอะจนลูกคลอด อยู่แบบขยับขยื่นไม่ได้เลยนะ ไม่ไม่ออกสื่อ
น้ำก็ไม่ได้อาบเป็นเดือนนะเธอ ขยับไม่ได้ขยับปุ๊บลูกหลุดปั๊บเลย อ๋อใช่เพราะว่า เรื่องเรื่องเรื่องคัน
คุณนายโอปอลเขาคงไม่ได้แต่งกันเพราะเขาไม่ได้ออกสื่อ
ลูกพร้อมจะหลุดแบบว่าตลอดเวลา
แต่ปีนี้นะฮะสำหรับปีนี้คนคลอดหลายคนนะ
แต่เพิ่งได้หลานชายเนี่ยดีใจจังเลย
ผู้ชายคนนี้ ก่อนหน้านี้พี่เอ๋ลูกผู้ชายพี่ปอเอ๋

โอเคก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สำหรับทางน้องลิเดียแล้วก็คุณแมททิว

เพื่อนฉันก็ต้องหยุดออกไฮโซรสแซ่บบ้าง

เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเปิดไปไฮโซรสแซ่บ ว้าวเดี๋ยว

อันนี้รูปแบบล่าสุดใหม่เลยไหม
ผมขออนุญาตให้เอารูปมดดำอันใหม่มาใส่นะฮะ

ออกกำลังกายจะไป ให้ไปถ่ายใหม่ให้

เปลี่ยนรูปใหม่ เดี๋ยววันศุกร์หน้าถ่ายรายการทำให้หน่อยเนาะ
ปากแดงอย่างนี้ไม่ต้องปากแดงขนาดนี้นะ
ช่างแต่งหน้าแต่งเปิดไฮโซรถแต่ง ทำให้ใหม่หน่อย โอเคหน้าอะไร
เนาะอายเขาอะ หน้ายี่สิบหน้ายี่สิบ หน้ายี่สิบนี่ไฮโซรสแซ่บ
เป็นลูกหลานจิราธิวัฒน

แต่จริงแล้วคุณป๊อกเนี่ยถ้าสมมุติคนรู้จริง
เขาทำธุรกิจเองตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ

ตั้งแต่คือเขาบอกว่าพ่อเขาเคยสัมภาษณ์

แล้วก็เวลาเขาก็เปิดร้านขายของ

เขาก็ทำด้วยตัวเขาเองตลอด

ต้องเปิดไฮโซรถแซ่บนะ อ๋อเธอต้องให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง เหรอ นี่ผมอ่านอยู่ไง อ่านอยู่อ่าน อยู่เหมือนกันเหรอดูไปแล้วกันท่านผู้ชมดู ไปสองรอบสามรอบแล้วคุณไม่ได้รู้เรื่องเลยสิ นี่ เหรอ ท่านผู้อ่านโปรดแซ่บรวย ล้น ฟ้าเป็น ทายาทแสนล้านแห่งห้างเซ็นทรัล แต่ป๊อกพัสกรจิราธิวัฒน์เนี่ ยกลับทำตัวติดดินน่าเอ็นดูพานางเอกหวานใจมากกี้ราศีเที่ยวทีไรเนี่ย ทุกวันนี้ดาราทุกคนทำไมเธอมามองหนังสือพิมพ์นี้ปิดหน้าเธอไว้สิวันเกิดนะ คือปกติดารปวดแซ่บ อืมอ่า อืมาทุกวันใครขึ้นเครื่องบิน

เยอะสุดเหรอคนนั้นคนนี้ซื้อเยอะป่ะไม่พี่คนนี้ส่วนใหญ่ไปถึงเขาก็เขาก็จะบอกคนไหนซื้อ
จริงคนไหนซื้อไม่จริง ส่วนใหญ่ คนไทยตอนนี้เป็นโรคฮิตคืออะไรรู้ไหม เข้าไปถ่ายรูปแล้วก็ ออก ไม่ได้ซื้อ อ๋อเห รอ คือเข้าไป แล้วถ่าย รูปแล้วก็ออกมาอืม คือเวลาคนอื่นเขามาพูดก็คือแหมแค่ไปแอปถ่ายรูปแล้วก็ออกมาขอฉันโพสต์แป๊บนึง อะไรกัน
ก็ไปเปลี่ยนชุดเยอะมากเลยเว้ย คือ ไปเปลี่ยนชุดสมมติคุณไปปุ๊บก็เปลี่ยนชุดออกมาเยอะ แล้วก็เพื่อจะถ่าย เปลี่ยนชุดเข้า ไปใหม่ ถ่ายรูปคือไปลองใส่ชุดเขาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็มาลง เนี่ย Oh my god
มันเป็นอย่างนี้กัน นะตอนเนี้ย จริงๆเหนื่อยนะ ไปเที่ยวให้มีความสุขไปทำอะไรอย่างอื่นดีกว่าเนาะช้อปปิ้งก็ช็อปไปเนาะแล้วเดินเที่ยวดีกว่ากินยังง่ายกว่าสนุกกว่าหรือเปล่าวะ ถ้าจะต้องไปวิ่งเปลี่ยนใส่ร้าน ฮะ
ดูละแองจี้เนาะ ทำไมอะ จริงจริง มาก โอเคช่วงหน้า บุ๋มไม่จบนะจ๊ะ มาขายที่เมืองไทยก็พอแล้ว ปิดเบรกแล้ว
นะจ๊ะเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมานะจ๊ะ

บ้า เฮียชิวเขายิ่งจะตีปาก ชอบเต้นกบดำกบแดงระวัง
ไม่ไม่ ข่าวข่าวข่าวนี้ดีกว่า เสียเนอะ ไปดูคลื่นรบกวนกันก่อนไหม
เอาข่าวนี้ก่อนได้ไหมข่าวคุณบุ๋ม
คุณบุ๋ม รับไม่ได้ข้อเสนอเจนนี่ต้องแถลงขอบคุณและขอโทษค่ะ คุณจัดการไป
บอกได้เลยว่าจบยากจริงเรื่องนี้นะ
กลายเป็นมหากราบมากสำหรับซุปตาเจนนี่เทียนโพสุวรรณแล้วก็คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
กับกรณีดราม่าในการแย่งพื้นที่ของลูก

โทรมาหาพี่ใช่ไหมเพราะว่าพี่พูดอะไรไม่ดีไปเปล่า

ใช่เห็นแล้วไม่หมายถึงว่าหลังจากรายการจบปั๊บเขาโทรหาพี่อีกไง
นางก็อธิบายให้ฟังว่าอันนี้ก่อนที่ตัวเองจะอ่านข่าวนะ
นางก็จะอธิบายให้ฟังว่า นี่ สดชื่นแล้วพูดต่อได้ คือนางก็บอกว่าเฮ้ยความจริงอะเหมือนนางเหมือนหุ้นเว้ย

วันแรกคือเจนนี่มีดาราอีกหนึ่งคนด้วยนะใช่ไหม
แล้วก็เหมือนหุ้นกันไปหุ้นกันมาแล้ววันนี้อยู่ดีก็จะแบบว่าสามล้านใช่ไหม
คุณนายบุ๋มคุณนายบุ๋มเธอเธอไม่รู้เหรอว่าเขาก็เตรียมเงินบอกบุ๋มไม่จริง
นางฉันว่าหล่อเลยอะ ใช่ เอออะเห็นไหมคนเนี่ยไม่ดูกรณีกรณีมัวแต่ดูหน้าทนายกันอยู่เนี่ย ไม่แต่งงว่าประเทศไทยก็กว้างกว้างทำไมพี่มดเจอแต่คนหล่อๆคะ หรือว่าทุกคนหล่อหมดในสายตาพี่มด ฮะ โอ้ยอะ อะไรอย่างเงี้ย ดิฉันเลือกที่จะเจอไง แต่ตัวจริงชีวิตจริงไม่ได้

ว่าแบบประมาณว่าทนายก็ส่งนู่นส่งนี่ เพราะหลังจากที่ฟ้องบุ๋มเสร็จก็จะมาฟ้องมดดำเหรอครับ เนี่ย เนี่ย เออเดี๋ยวก่อนจะไม่เอา ห็ไหมล่ะนี่ทนายก็ส่งมาก็เสนอเบื้องต้น ให้ผู้ ว่าพี่พี่โดนแล้วแหละข้อเสนอเบื้องต้นอะ

ตกลงซื้อโครงสร้างทั้งหมดก็คือจ่ายเงินงวดแรกก่อนล้าน
อันนี้หมายถึงตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ตอนแรก
ในระหว่างดำเนินการเนี่ยนางก็บอกนางกลัวไม่ได้เงิน
เช่าผู้ดำเนินการขนย้ายทรัพย์สินออกถึงจะจ่ายอีกครึ่งหนึ่งคือหมายถึง
ขนของออกทั้งหมด เขาถามอร่อยไหมคุณมดดำถุงยางรสทุเรียนอะ ฉันยังไม่เคยใช้อีบ้า ก็เขาโทรเขา นี่มาเขาส่งไลน์มาถาม แล้วสรุปคือยังไงเนี่ยคุณ เขาถามมาใช่ไหม ยังไม่มาในเมืองไทยพี่มดดำ
ว่าจะจบไม่จบ สรุปจะเสือกเรื่องชาวบ้าน
ไม่อันนี้คือตั้งแต่ตอนนั้น
ทีนี้เนี่ยหลังจากมีกรณีมาถูกไหมคะ
ก็กลายเป็นเรื่องราวในวงการนี้ต่อมาว่า
แล้วหลังจากที่บอกว่าจะยอมจ่ายเงินสามล้านให้แล้วเนี่ย

กลายเป็นว่ามีข้อเสนอตามมาอีกจำนวน แปด ข้อใหญ่ค่ะ
และหนึ่งในนั้นก็คือการให้คุณบุ๋มออกมาแถลงข่าวขอบคุณ
และขอโทษผ่านสื่อถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ
ซึ่งคุณบุ๋มเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่แฟร์

หมายถึงว่าขอบคุณที่ได้เงินสามล้านบาทถูกต้องไหม
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้นางเสียหายถูกต้องไหมประมาณนั้นเออนะ
ก็ออกปากอีกว่าถ้าอีกฝ่ายยังนับถือตนเป็นพี่น้อง
นี่คือคุณบุ๋มพูดนะคะก็อยากให้หันหน้ามาคุยกันดีกว่าที่จะส่งทนายมา
มาพูดคุยอะไรอย่างอื่นแทนอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะนะ
เขาก็ถามพี่บุ๋มว่าปัญหาเรื่องฟิตเน็ตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะแก้ปัญหาไม่ได้เหมือนเดิม
ก่อนหน้านี้เนี่ยอีกฝ่ายมีการออกมาแถลงข่าวว่ายินดีจะชดเชยเนี่ยจ่ายค่าชดเชยให้สามล้านบาท อืม
พี่ก็ต้องถามก่อนว่า๓ล้านบาทแบบไหน
ถ้าเกิดเป็นแบบที่เคยพูดไปแล้วเขาจ่ายมาเลย
มันก็อาจจะง่ายกว่านั้นเมื่อกี้ที่เมื่อกี้มดดำอธิบาย
แต่ณวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ สาม ล้านบาทเฉยๆนะคะ

คืออะไรบ้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยการให้พี่แถลงข่าวขอบคุณและขอโทษเขา

แต่หนึ่งข้อที่ พี่บุ๋มเขารู้สึก ว่าเขาไม่ไม่ไม่ happy คือคือต้องขอโทษด้วย

เห็นเขาบอกถ้าปัญหาเยอะเขาจะทุบตึกทิ้งเลย

จริงๆมันก็อยู่ แต่นางเตรียมไปเปิดที่ใหม่แล้วนะ แต่เขา

ไม่ก็มีข่าวลือว่าเขาจะเปิดตรงข้าม

เขาบอกมาว่าเขาจะเปิดตรงข้ามเลย

ตอนนี้นี่พี่เขามาหาพี่อยู่
มันเป็นสี่แยกจะไปเปิดได้ยังไง
แถมเรื่องเก่าก็ยังไม่เคลียร์เลย

จู่จะให้พี่เนี่ยเอาที่ตรงนั้น

ทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไป
ถามกลับว่าพี่อาจจะตื้ออยู่ไหม

ทุกอย่างเป็นเรื่องของการขยับขยายตัว

แล้วก็มันเป็นเรื่องของเงินทั้งนั้นเลย

ไปถ่ายรายการ ไปถ่ายรายการตลาดสดสนามเป้า
ไปแชงกิล่าค่ะ แต่คุณมดดำก็เพิ่งไปมา ฉันไปซัวแถวเธอทักวันหนึ่งเธอต้องไปซัว

แล้วไงแล้วไงแล้วไง ไปปุ๊บคือขออะไรเร็วมากเลย องค์ลงไหม องค์ลงคุณไหม หมายถึงขอเราได้เลยเหรอ คือหมายถึงองค์ไม่ลงกูจะไปลงได้ไงกูเข้า

แฟนคลับที่เป็นแฟนคลับจีนหมายถึงว่าเขาอยู่ใน
เมืองอื่น ๆ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากมาหา เพราะว่าเขาพูดภาษาเดียวกันไงไม่ว่าเขาจะไปเมืองไหนเขาก็พูดพูดคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยไปทุกครั้งถ้ามีโอกาสไปเมืองจีนเขาจะแวะ คุณมีไหมคุณไปที่ที่ที่ เซินเจิ้นหรือว่า ไปไปซัวเถา ซัว

คนที่เขานั่งเรือข้ามทะเลมากันไปไหว้ happy มาก
เติมพลังเต็มที่ เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้เธอฟัง จริงๆ เออนะ ไม่
วันวานด้วยนะวันวานมีคอลัมน์ต่อมาไงก็เปลี่ยนเวลาใหม่แล้วนะคะเป็นทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงสี่สิบห้านะคะเริ่มวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้

ใช่ถูกต้องช่องเจ็ดเหมือนเดิมนี่นะคะวันวานยังหวานอยู่ น่าดู

คืนนี้มูไนท์เนี่ยแหละแซ่ บของจริงคนเราคนหนึ่งฮะเคยคิดบ้างไหมเขาบอกว่าที่จังหวัดของเขาเนี่ยมีศพเด็กเนี่ยเอาไปทิ้งทุกวันเลยเนาะ ใครมาอีกแล้วอะ

ปูหลนเป็นเทปที่ฉันแฮปปี้มากแล้วเขาเนี่ยเก็บศพเด็กเมื่อก่อนศพเด็กเนี่ยคือทิ้งเป็นขยะ

คือต่างจังหวัดพวกขอร้องว่ามันก็มีคนที่คือไม่ได้ทำแท้งนะ
หมายถึงหลุดบ้างหรืออะไรบ้างอย่างนี้
เขาก็จะไปทิ้งเป็นขยะแต่ปู่คนนี้ เก็บมาชาปนกิจ
เก็บศพมาเขามาอย่างดีเพราะเขาคือศพ
จนวันหนึ่งตัวเองเกิดต้องผ่าตัด
มีคนเห็นว่าแบบเด็กพวกนี้มาเต็ม
เป็นเด็กเล็กเธอมาช่วยเขา
แต่คืนนี้ต้องดูคุณไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่สี่ทุ่มคุณต้องดูมูไนท์
แต่ว่าพรุ่งนี้นะฮะกลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่
วันนี้ไปกันก่อนนะฮะ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ